ผู้สื่อข่าวก็มีโอกาสได้ถามนะครับ
แต่ว่าต้องยอมรับว่าเดินทางกลับมา

สภาพอากาศไม่เป็นใจเท่าไหร่ครับ
หลังจากนี้ก็จะมีการเก็บตัว

เพื่อเพื่อการแข่งขันในรอบสุดท้ายนะครับ

ว่าอยากจะได้ทีมที่ดีเพราะอุ่นเครื่องก่อนไป

ย้อนผลงานกันหน่อยก็ชนะสองแพ้หนึ่ง
มีสามคะแนนผลต่างประตูบวกสองนะครับอันนี้คือตัดหลังจากที่
เอาไปใช้นะครับในการเป็นอันดับสองให้ดีที่สุดนะครับ
ก็ตัดผลงานที่แพ้ญี่ปุ่นไปแล้วก็ใช้ผลงานที่ชนะมองโกเลียไปนะครับ
ก็ได้โคต้าเป็นอันดับสองให้ดีที่สุดในห้าทีมผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายต่อไป
ขณะที่ เอ เอฟ ซี ครับ แล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
นำโดยเบนจามินตันรองประธานเจ้าที่บริหารบริษัทไทยลีก
เดินทางไปตรวจสนามแห่งใหม่ครับที่จังหวัดมหาสารคามของทีมจำปาศรียูไนเต็ด
ทีมที่ตัดสินใจซื้อสิทธิ์จากซุปเปอร์พาวเวอร์นะครับ
แล้วก็จะลงแข่งขันในศึกไทยลีกสองระดูการหน้า ก็เป็นไปตามกฎของคลับไลเซนซิ่งครับ
โดยนายธนวดีพรมศุกร์ รองประธานสโมสรจปาศรีก็บอกว่า
ทีมรู้จุดที่ต้องปรับแก้ไขในส่วนต่างไม่ว่าจะเป็นห้องรับรองห้องพักนักกีฬา
ห้องน้ำที่นั่งกองเชียร์แล้วก็หลังจากนี้ครับทีมจะแก้ไขให้เรียบร้อย
และคาดว่าจะผ่านความพร้อมในการใช้งานระดูการ สองพันสิบแปด
ขณะที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยรวมถึงไทยลีกก็จะเดินทางมาตรวจสนามแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งให้เป็นไปตามกฎระเบียบข้อบังคับของ เอ เอฟ ซี ซึ่งจากนี้ครับ
ของตัวเองก็มีการแชร์ไปถึงสื่อกีฬาดังของฝรั่งเศส
การฝึกซ้อมที่ถ่ายทำได้อย่างสวยงามซึ่งในคลิปก็จะเห็นวิธีการป้องกันลูกยิง
ด้วยนะครับรวมถึงการป้องกันลูกยิงสัตว์ต่างๆ ก็มีการเขียน
ชั่นได้ว่าเวลาที่ผู้สาประตูทีมชาติไทยฝึกซ้อม
มันก็ออกมาแบบนี้และหลังจากคลิปถูกโพสต์ก็มีแฟนบอลเนี่ย
เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายนะครับคือโชว์ศักยภาพของ
กวินเต็มที่ ก็น่าเสียดายนะครับที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูในต่างแดน
ส่วนใหญ่เขาก็ใช้ผู้เล่นที่รูปร่างสูงใหญ่ของทางยุโรปเป็นหลักนะครับ
แต่กวินเนี่ยเล่นในเอเชียเนี่ยสบายครับเล่นยุโรปก็ได้นะครับ
เพียงแค่จะไปเสียโคต้าของในยุโรปเท่านั้นเองนะครับเนี่ยแหละครับ
เป็นผู้รักษาประตูที่ถือว่าอยู่ในยุคทองของฟุตบอลไทย
แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้สาประตูที่เก่งนะครับในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยเลยครับ